บริเวณทางเท้าริมถนนกว่า สามร้อย ร้านค้า
เป็นเอกลักษณ์ของตลาดบางลำพูที่มีมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ผู้ค้าแผงลอยส่วนใหญ่ทำการค้าสืบทอดอาชีพมาจากบรรพบุรุษ
นับได้ว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมของเสื้อผ้า
ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อาหาร รวมไปถึงขนมไทยโบราณหลากหลายชนิด
ซึ่งตลาดบนทางเท้าย่านบางลำพูที่ตั้งแบบผิดกฎหมาย
กรุงเทพมหานครเตรียมจัดระเบียบต่อจากท่าพระจันทร์
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงาม
โดยยึดตามนโยบายของรัฐบาล
นายชัยยศวจีวิจิตรหนึ่งในผู้ค้าเปิดเผยว่า
รู้สึกกังวลใจกลัวไม่มีพื้นที่ประกอบอาชีพ
หลังทราบข่าวว่าทางกรุงเทพมหานคร
จะเข้าจัดระเบียบที่บางลำพู
แต่ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เพราะที่ผ่านมาได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสำนักงานเขตมาโดยตลอด
ถ้าจะจะปรับปรุงจริงจะจัดระเบียบอะไร
ก็แบบอยากจะแบบว่า
คือเราก็กลัวจะไม่มีที่ขายของ
เพราะว่าเราก็อยู่นี่กันมากันหลายตั้งนานแล้ว
มีอาชีพก็ทางนี้ก็มีอยู่ทางเดียว
อย่างอื่นผมไม่ได้มีทำอะไรเลยเพราะว่าอยู่กันนี้มาหลายสิบปี
ที่ผ่านมาทางเขตต้องการให้ทำแบบไหนแล้วก็ทำตามทุกอย่าง
ไม่ต่างจากนางสาวอำพรเครือคำที่ค้าขายในย่านนี้มานานกว่า สามสิบ ปี
สะท้อนความรู้สึกจากหัวอกแม่ค้าว่า
ทุกวันนี้ทำงานเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว
หากอนาคตต้องย้ายที่ค้าขายก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
แต่พร้อมทำตามนโยบายรัฐบาลเช่นกัน เพื่อความเป็นระเบียบของบ้านเมือง
ถ้าเกิดเขายกเลิกขึ้นมานี่พี่ก็ไม่รู้จะไปทางไหน

ที่บ้านพี่สี่ห้าคนคืออยู่กับภาระอยู่กับพี่นะ
แต่ถ้าจะให้แบบโดนเหมือนพวกสะพานเหล็กหรือท่าพระจันทร์อะไรอย่างนี้
หมดไปเลยอย่างนี้พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไงก็เครียดมาก
ก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครดำเนินการปรับภูมิทัศน์มาแล้วหลายจุด
เช่นสะพานเหล็กและท่าพระจันทร์

จะยกเลิกและห้ามการตั้งวางแผงค้าที่ผิดกฎหมาย
สำหรับผู้ค้าที่อยู่ในจุดผ่อนผันจะอนุญาตให้ทำการค้าได้
แต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับที่กรุงเทพมหานครกำหนด
และหากจุดผ่อนผันใดครบวาระจะดำเนินการยกเลิกเพื่อคืนพื้นที่
ซึ่งต่อจากนี้ไปเตรียมดำเนินการจัดระเบียบทางเท้าย่านปากคลองตลาดอีกด้วย
เพื่อคืนพื้นที่ให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ให้สามารถใช้ทางเท้าสัญจรไปมาได้โดยสะดวกต่อไป
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน